ไปดูเรื่องการสร้างอาชีพสร้างรายได้
อย่างที่นี่นะมีหมู่บ้านวัวควายที่เยอะที่สุด
จนเขาได้จัดตั้งขึ้นว่าเป็นหมู่บ้านอนุรักษ์วัวกระบือที่ใหญ่ที่สุดด้วย
พยาวเหรอแล้วจ้ะที่หมู่บ้านสันสลีค่ะ
อยู่หมู่เจ็ดตำบลห้วยเจริญราชอำเภอแม่ใจจังหวัดพยาว

จริงจะมองซ้ายมองขวามองข้างหน้าข้างหลัง ควายควาย

เออเยอะเลยตอนตอนนี้จะเจอควายกันก่อนนะอยู่เต็มทุ่งหญ้าไปหมดเลยเนี่ยค่ะ
หมู่บ้านแห่งนี้นะเขาได้ทำการร่วมมือกันอนุรักษ์
การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแบบพื้นบ้าน
ไปคุยกับประธานกลุ่มชุมชนการท่องเที่ยวหนองเล็งทรายบ้านสันสลี
ก็คือนาวาเอกสุรชิตดวงจันทร์บอกว่า
จากหมู่บ้านนี้นะเป็นหมู่บ้านที่มีพื้นที่กว้างขวาง
ประกอบกับชาวบ้านส่วนมากก็มีอาชีพการเลี้ยงบัวเลี้ยงควายนี่แหละ
ก็เลยทำให้ที่นี่เนี่ยมีวัวมีควายเยอะ
แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อเนื่องเพิ่มจำนวนกันมากมาย
ชาวบ้านก็เลยคิดที่จะเปลี่ยนพื้นที่แห่งนี้นะคะ
ให้เป็นสถานที่อนุรักษ์บัวและควาย
ก็เลยทำการปล่อยเหล่าบรรดาฝูงวัวฝูงควายให้ห่อออก
กินตามลำพังนะคะในช่วงเช้า
ใครมาที่นี่เนี่ยก็จะเห็นน้องวัวน้องควายเหล่านี้
โอ้โห กินน้ำบ้างกินย่าบ้าง
และเล็มไปตลอดพื้นที่
มีกว่าห้าร้อยตัวเลยเขาว่าอย่างนั้น
ปล่อยให้มันเดินชิวเล่นอย่างนี้สบายจิตสบายใจ
จ้าอารมณ์ดีไงกินตามอัธยาศัย

เป็นแหล่งที่มีการอนุรักษ์วัวและควาย

นอกจากนี้นะคะชาวบ้านเขาก็รวมกลุ่มกันช่วยกันอนุรักษ์
แล้วก็ยังจะผลักดันให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
สำหรับการอนุรักษ์วัวกระบือให้กับนักท่องเที่ยว
และชาวบ้านได้มาศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของการอนุรักษ์วัวแล้วก็กระบืออีกด้วย

น่ารักจังเลยอะ นี่คือ
ที่มาของคำว่ากระบือน้ำ

ไปเล่นน้ำควายน้ำก็อีกอย่างหนึ่ง

คุณผู้ชมนี่แหละเด็กน้องหนู

อยากจะไปเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ไปสัมผัสไปเห็นวิถีชีวิตท้องถิ่นไปขี่ควายไปดูวิถีชีวิตไปกันได้นะจ๊ะ
ที่บ้านสันสลีตำบลห้วยเจริญราชอำเภอแม่ใจจังหวัดพยาว เพราะว่า ครับ
กันว่าใหญ่ที่สุดในพยาวเลยนี่ต้องบอกอย่างนี้นะคะสบายชิว นี่
โอ้โหร้อนก็ลงน้ำแบบนี้แต่หลายคนก็ชอบแซวไง
ควายมันชอบลงไปเล่นตักอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็บางทีอยากจะเป็นกระบือเป็นควาย
จะได้จมปลักเพราะรักเธอ นั่นแหละ ตลอดไป
ควายเขามีเขาแต่เราไม่มีใคร
ชีวิตมันมันเศร้าอย่างนั้นน่ะเนอะ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
สะอึกสะอื้น อืม พูดเรื่องนี้ไม่ได้เลย อืม เจ็บเจ็บ พูด เองด้วยนะ
เนี่ยคุณผู้ชมส่งมาขอเป็นแฟนเลย
โอ้คุณพัชระอันดามัน ถ้าเจอคุณใบตองจะขอเป็นแฟน ค่ะ เออ
นี่ไงนี่ไงคุณไมค์ขาวก็บอกเหมือนกันว่า

คือน้องใบตองเนี่ยนะ หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจอง
มาเป็นเพลงคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แบบว่า
ไม่มีผู้ชายให้พึ่งพาแต่ว่ามีคานหนาเอาไว้ให้พึ่งพิง
ดิฉันจะพาคุณขึ้นไปด้วยไปดู ไปดูซิว่ามันจะเป็นยังไง

เดี๋ยว เดี๋ยวคุณต้องขึ้นไปอยู่กับดิฉัน
มองลงมาจากข้างบนเหมือนกันแหละ